อย่างพี่หลุยเชิญเชื่อเนี่ยเขาเปิดร้านอาหารที่ระยอง
นะคะแล้วเพื่อนฝูงตลกเนี่ยก็ไปช่วยกันโปรโมทค่ะ
รวมไปถึงพี่บอลเชิญยิ้มจ้า
ไปร้องเพลงแถวนั้นก็เลยไลฟ์สด

อยู่บ้านเพวะบรื้อบ้านเพไม่ตะวันออกไม่ใช่ใต้

บอกเลยนะคะพี่บอลเนี่ยแวะไปไลฟ์สดช่วยโปรโมทร้านอุดมซีฟู้ดนะคะ
ของตลกชื่อดังพี่หลุยชวนชื่นนั่นเองค่ะ
บอกเลยร้านนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะวิวดีมาก
อาหารอร่อยติดริมทะเลแถวบ้านเพจังหวัดระยองค่ะ
ที่สำคัญได้รับการการันตีนะคะ

อาหารที่ร้านอุดมซีฟู้ดใหม่สดเลิศรสสุดยอด

ไปเช็คอินมาเขาบอกว่ากุ้งอร่อยมาก
กุ้งนี่เนื้อแน่นสุดนะคะการันตีว่าสุดยอด

ไปฟังพี่นุ้ยกับพี่หลุยเขายืนยันกันหน่อยค่ะ กุ้งเผา แตกต่างจากร้านที่อื่นมาก เพราะว่าเผาอร่อยอะ เผาอร่อยมันแห้งแล้วก็หัวกินอร่อยมันเคยไปยังเนี่ย เฮ้ยต้องไปนะ

หนุนเขา ใช่นะคะเพราะว่าพี่หลุยก็น่ารักร้านก็ดีที่สำคัญ คนระยองเขาแบบหล่อยี่ หล่อมากไงหล่อยี่เออ
ก็ฮีไงแม่พูดไม่ถูกเหรอระยองก็ต้องฮี
จะลงใต้ลงอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดแล้วตอนนี้แหม
อย่างกับจุดพักรถทัวร์ครัวคุณสาหร่าย